คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ
จะบอกว่าเรื่องนี้หายใจนะยังผิดเลยคุณผู้ชม

สำหรับสาวคนนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้โอ้โห ไม่ค่อยสดชื่นเลย ไม่สดชื่น

ล่าสุดอุตส่าห์เข้าวัดทำบุญสักหน่อย
แทนที่จะสดชื่นด้านมีชาวเน็ตตามแซะอีกค่ะ
ไปดูซิว่าเขาแซะว่าอะไรบ้าง

น้องเจนนี่นะก็ถือโอกาสมาทำบุญเก้าวัด
แฟนที่ติดตามอยู่ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันก็มีนะคะ
แต่พวกที่ยังตามแซะตามจิกอยู่ก็มีไม่น้อยเลยคุณผู้ชม
บางคนถึงขนาดมาคอมเมนต์ว่าทำบุญกับพ่อบ้างนะไม่ใช่มาเข้าวัด
ทำให้เจนนี่ถึงกับต้องอธิบายไว้แบบนี้ค่ะ
สำหรับหลายท่านที่เข้ามาต่อว่าเรื่องพ่อนะคะ
หนูไม่เคยลืมพ่อค่ะและตอนนี้กำลังเร่งปรับปรุงแล้วก็ต่อเติมบ้านให้พ่ออยู่นะคะ
เสร็จเมื่อไหร่จะแจ้งทุกท่านให้ทราบค่ะ
ส่วนเรื่องเงินก็มีช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะแล้วแต่โอกาส
ขอบคุณหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ
หนูพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ
เออก็สังเกตว่าเธอก็พยายามตอบหลายๆคอมเมนต์เนาะนะคะ
ก็พยายามชี้แจงนะคะว่าตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ

แต่ดูเหมือนกระแสดราม่าเนี่ยมันที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
ก็ยังส่งผลกระทบกับเรื่องงานของน้องอยู่ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการแจ้งยกเลิกงานคอนเสิร์ตของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอีกแล้ว
ได้โพสต์แจ้งข่าวว่าผู้จัดคอนเสิร์ตงานกาชาติประจำปีของดีเมืองลุง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ในคืนวันที่ หก กันยายนค่ะ
มีการเปลี่ยนวงนะคะจากเจนนี่ลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่น
มาเป็นใบเตยคีตสินค่ะ
คุณผู้ชมดูจากภาพงานนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพงานกันนิดนึงเห็นไหมคะ
ว่าตอนแรกเนี่ยคืนวันที่หกเนี่ยยังโปรโมทว่าสองพี่น้องเจนนี่ลิลลี่เนี่ยอยู่เลยนะ
แต่สุดท้ายผู้จัดก็ตัดสินใจเปลี่ยนวงไปแล้วค่ะ
แล้วก็ในงานเดียวกันนี้ค่ะก็ยังมีคอนเสิร์ตของน้องก้าวเกริกพล

ใช่คุณผู้ชมค่ะก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตในวันที่สองค่ะ
แล้วก็น้องเปล่ากิ่งการจะไปขึ้นคอนเสิร์ตในวันที่๓
ส่วนของเจนี่ลิลลี่ก็ยกเลิกไปแล้วนะคะ
สำหรับงานกาชาติของดีเมืองลุงนั่นเอง
อืมก็อาจจะเป็นผลมาจากประเด็นดราม่าต่างที่มันเกิดขึ้นของเธอแหละ
ก็ส่งผลค่อนข้างชัดเจนแหละว่าทำให้งานในวงการของเธองานขึ้นโชว์มันน้อยลง
ก็ตอนนี้ก็จับมือแม่จับมือน้องนะคะผ่านวิกฤตอันนี้ไปให้ได้แล้วกันนะ